มาถึงเรื่องราวของน้องเนยเนโกะจำนะฮะ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่มีข่าวมาว่าบ้านของทางคุณฤทธิ์กาชัย นะครับ ค่ะ
เขาไม่ปลื้มแล้วก็ไม่ชอบทางน้องเนยนะครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าได้มีการแต่งงานกันจริง
ครอบครัวของคุณฤทธิกาชัยเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ให้คุณฤทธิ์เนี่ย
ใช้นามสกุล ของตระกูลกาชัยอีกต่อไปอืม
ทางฝั่งคุณพิษซึ่งเป็นน้องชายนะฮะก็ได้มีการบอกว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นแน่นอน เออคุณน้องคุณ อืม
คุณพิษนะฮะออกมาบอกว่าแต่งก็แต่งไม่เป็นไร
แต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ออกมาบอกว่าไม่นะ
คือส่วนคุณพิษก็คือส่วนคุณพิษส่วนครอบครัวก็เป็นส่วนครอบครัว
ถึงตอนนี้เรียกว่าปั่นป่วนกันไปหมดแล้วไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเท็จกันแน่
แต่ที่แน่ล่าสุดนะฮะบ้านของคุณเนยเนโกะจำนะครับก็ได้มีการแท็กทีมโพสต์ออกมานะครับ
หลังจากที่มีข่าวว่าครอบครัวของคุณฤทธิกาชัยเนี่ยไม่ปลื้มนะฮะ
ก็รู้สึกว่าทางคุณแจมนะครับชะลัดถาซึ่งเป็นฝาแฝดของน้องเนยเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าไม่สำคัญว่ามีมากแล้วดีแต่สำคัญที่มีแล้วชีวิตมีความสุข
ถึงแม้จะอยู่บนโลกแห่งความวุ่นวายแต่ก็มีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อคนที่รักเรา
และมองเห็นเราจากข้างในจิตใจ ไม่ใช่เปลือกนอกเฟกๆเป็นสิ่งที่มีค่าอืม
แล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับว่าไม่สำคัญว่าเขามีอะไรในครอบครอง
สำคัญที่จิตใจสำคัญที่เขามองเห็นเราในแบบที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็น
สู้เพื่อคนที่รักเราจากข้างในคนเหล่านั้นมีค่ามากกว่าเพชรพลอยเงินทองใด
อันนี้เป็นทางน้องแจมบอก มานะครับ หลัง จากนั้นทางคุณแม่ น้องแจมบอกแบบ นี้
เป็นคุณแม่เจี๊ยบนะฮะเป็นคุณแม่ของสามสาวนะฮะคือน้องเนย
ปิดการรับรู้สามจุด ไม่ฟังไม่พูดไม่เห็น ปฏิบัตินะครับ นะฮะก็เนี่ยนะ ครับ อืม ค่ะ อาอ๋อ ๆ รูปนี้หนู
หลังจากนั้นทางน้องพิกเล็ตนะฮะเป็นน้องคนสุดท้องนะครับก็ได้มีการบอกว่า
ใจเย็นนะคะแม่แล้วก็แฮชแท็กว่านี่ก็มีแม่เหมือนกัน
แม่มด รูปแม่มดขึ้นมา นี่ไงเป็นรูปแม่มด เออเป็นรูปแม่มดขึ้นมานะครับ ก็ เออแล้ว ตีความไปยังไงล่ะเนี่ย มันก็พูดลำบากอะเนอะ
คือเข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งสองมุมมองถูกไหมฮะทางฝั่งผู้ใหญ่เนี่ย
ก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็มีความเป็นผู้ดีเก่านะหรืออะไรไงพี่ม้า
อนุรักษ์นิยมขออนุญาตถ้าผมพูดผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขาก็
ก็อาจจะมีมุมมองของเขามุมนึงนะฮะทางฝั่งเราทางฝั่งของน้องเนยก็อาจจะมีมองอีกมุมนึงว่า เป็นสมัยใหม่อืมอืม
หรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นไหม อืม มาฟังอันนี้ก่อนดีกว่า
ลองสิ อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่เลวเลยนะ คือมีเรื่องมีราวไปนี้ก็มีดราม่ากันออกมาเลยนะ ยังไงคะยังไง
ไม่เป็นความจริงนี่น้องเขาออกมาพูดนะ เพราะมีข่าวออกมาว่าคุณพ่อเนี่ยจะไปหาทางครอบครัวนี้
ใช่ ก็จะพูดไปคุยอะไรกันนี่ก็จะมีการมั่นหมายอะไรเนี่ยตนเป็นน้องก็ต้องรู้เรื่องบ้าง อ่าวัน
ส่วนที่มีข่าวว่าครอบครัวไม่ปลื้มเนยเพราะว่าเนยเนี่ยเคยถ่ายแบบเซ็กซี่นะตนมองว่าผู้ใหญ่เองก็มีสิทธิ์จะคิดได้
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะผู้ใหญ่เขาก็คิดในส่วนของเขานั่นแหละว่าอะไรยังไงเขาก็ต้องห่วงลูกแหละเป็นเรื่องธรรมดานะ
แต่หากฤทธิ์จะแต่งงานกับเนยจริงก็คงไม่ถึงขั้นกับตัดออกจากกองมรดกหรอกยังไงเนี่ยพ่อแม่ ลูกเนี่ยมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอก
พ่อแม่ของตนเนี่ยค่อนข้างใจกว้างเข้าใจไหมให้ลูกตัดสินใจเอง ส่วนกับฤทธิ์เนี่ยเราก็พูดคุยกันบ้างนะพี่น้องก็พูดคุยกันนะ
แล้วก็ตนเนี่ยก็บอกกับพี่ชายว่า จะพูดหรือสัมภาษณ์อะไรเนี่ยให้คิดดีๆไว้ก่อน ไม่เช่นนั้นืเนี่ยตนจะโดนคนเดียวเพราะเป็นคนในวงการอ ม
ก็จะเป็นก็คือประมาณว่า มันก็ แหมถ้าพูดกันไปนะแบบนี้นะจริงๆนะถ้าเป็นฉันนะถ้าฉันมีลูกมีเต้านะ
ถ้าเธอมีลูกนะเธอจะทำยังไงถ้าเกิดลูกเธอไปติด
ถ้าเกิดมี มีแฟน มันจะต้องเอาอย่างนี้สิถ้าเกิดถ้าเกิดเธอมีลูกผู้ชาย
แล้วก็มี ไปชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยงามเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเธอจะรู้สึกยังไง อันนี้

อันนี้ตอบไม่ได้ไหมเพราะว่าเพราะว่าคือผมว่ามันอาจจะคือมองสองมุมนะ
สองมุมก็คือในปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะมีเด็กวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ฉันอยากจะพูดอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมตามภาษาคนแก่อย่างฉัน
สองฝ่ายนะมีปัญหาขนาดนี้จะไปรอดแค่ไหนเนี่ย

กัดกันไปกันมานู่นนี่นั่นต่างนานา

แต่งงานทั้งสองฝ่ายมาเจอกันแล้วเป็นยังไง

ลูกที่เป็นคนกลางลำบากใจสุดเอาจริง

หนูปล่อยให้มันเป็นอะไรเป็น